รักยิ่งชีวิตหนุ่มกู้ภัยไหว้กู้ภัยทั้งน้ำตาเลยนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ไหว้กู้ภัยทั้งน้ำตาให้ช่วยตามหาหมาให้หน่อย
ตัวเองนี่เจ็บเจียนตายนะเจ็บปากก็แตกตาก็ปูด
ไหว้ร้องไห้บอกหาหมาให้หน่อยรักเหลือเกินฮะ
ถ่ายรูปกันเร็ว แต่ว่า แต่ว่ามันไม่ก็มันอยู่กับคนไอ้นี่มันไม่ดอนกับผมตัวนี้ ครับ
ผู้ชายคนนี้จริงเขาเป็นพ่อค้าขายสับปะรดนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขนสับปะรดมาเต็มคัน
แล้วมันเสียหลักตกข้างทางที่ถนนปากนครตะบนท่าซัก
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
สภาพร่างกายดูสิจมูกก็เลือดกำเดาไหลมั้งนะ

ไอ้เจ็บมาส่วนหนึ่งแต่ ตกใจและเสียใจนะครับ
นั่งร้องไห้อยู่ข้างทางแบบนี้ตอนแรกคิดว่าจะเจ็บหนัก
แต่พอถามไปถามมาโอ๊ยร้องไห้เพราะหมาหาย
ชีวาว่าที่พามาด้วยหาย

หมามันตกใจตะเลิศเข้าป่าข้างทาง
น้ำก็ท่วมข้างทางอยู่ไหนอะนะฮะ

กอดแข้งกอดขากู้ภัยช่วยหน่อยนะ

หาหมาให้หน่อยหมาผมไม่ดุนะ

ที่ก็ปลอบใจนะครับประถมพยาบาลให้เขาก่อนอยู่สักสิบนาที
ก็ไปหาหมาเจอไหม

เจอไหมอะ เนี่ยเข้าไปโอ้โห
พี่กู้ภัยนะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริง
พี่กู้ภัยเนี่ยอุ้ยอุ้มมาแล้ว

ดูนะฮะหมาฉันไม่อย่าเจ็บ
ฉันเจ็บได้ไม่เป็นไรดูสิครับ
นี่ไงที่มาของคำว่ารักยิ่งกว่าชีวิต
ดีใจกับพี่เขาด้วย เอาดูดูดูจังหวะนี้หน่อยฟังฟังเขาเขาพูดอะไรเนี่ย
ครับ ผมขอบใจทุกๆเลยนะ มากกว่าไหน ครับผมมาแล้ว เดี๋ยวว่าผมขอบใจมากครับ ผมขอบใจทุกๆเลยนะครับ ครับครับ อ๋อได้ได้ได้
โอ้โหเขารักของเขาจริง ครับ
ส่วนสาเหตุครั้งนี้นะผู้บาดเจ็บเล่าบอกว่า
ขี่รถกลับจากขายของที่ตลาดระหว่างทางเนี่ย
มีรถกระบะขับตัดหน้าก็เลยหักหลบ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พาไปตรวจที่โรงพยาบาลด้วยนะ
เพื่อจะให้แน่ใจว่าปลอดภัย
เพราะว่าตามร่างกายของท่านก็มีแผลอยู่นะครับ

อ่านี่ก็สมหวังไปนะคะเจอหมานะคะ